ดูพระเอกหล่อกันบ้างดีกว่า
ใครว่าจะมีแต่สาวๆเวลาเขาเมาส์มอยกัน พระเอกหล่อๆเนี่ยก็ตัวดีเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะสายเมาส์เหมือนกันนะคะอย่างหนุ่ม
มจีรายุสุด หล่อของเราเนี่ยขอเมาส์ใครขอเมาส์คนใกล้ตัว ไปวิ่งด้วยกันทุกเช้าเลยนะสำหรับเจมส์จิแล้วก็พี่แอนทองประสมนั่นเองค่ะ บอกเลยว่า ตอนนี้ ไม่ใช่พี่แอนเป็นแค่นาง อืมค่ะ อืมช่วงนี้ฟิต
เอกรุ่นพี่นะแต่ว่าอะไรยกให้เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งคือนาฬิกาปลุกประจำตัว
คือเหตุมันมาจากที่ทั้งคู่เนี่ยก็ออกไปออกกำลังกายวิ่งด้วยกันทุกเช้าเลยนะ
เราเห็นภาพเขาไปวิ่งด้วยกันบ่อย
เจมส์บอกว่าพี่แอนเนี่ยเขาชวนขยันขยันชวนเหลือเกิน
ผมก็เด็กอะเนาะไม่รู้จะปฏิเสธยังไง
บอกว่าตอนนี้กลัวพี่แอนมากกว่ากลัวไม่ตื่นอีกแล้วค่ะ

คือบังเอิญว่าแบบพี่แอนเขาก็แบบชวนไป
พอชวนเสร็จปุ๊บเราก็มีหน้าที่ที่ต้องทำแล้ว
มันก็เลยต้องแบบว่าต้องพยายามตื่นให้ได้
เขาก็มานิ่มครับบอกว่าวิ่งไหมอะไรอย่างนี้
แต่เขาอาจจะชวนด้วยความจริงใจ
เวลาที่ตั้งนาฬิกาปลุกตอนเช้าแล้วถ้าเกิดจะไปวิ่งเอง
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่แต่พอมีพี่แอนปุ๊บ

ใช่ไม่งั้นไม่งั้นอาจจะแย่ได้
คือเขาก็จะไลน์มาแบบถึงหรือยังอะไรอย่างนี้ครับใช่
มันก็เป็นความหวัดระแวงในชีวิต ส่วนหนึ่งด้วย
แต่นิดนึงนะวันก่อนเจอพี่แอนพี่แอนบอกว่าจริงแล้วนะคะ
เจมส์จีเป็นคนโทรหานะเออเดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เมาส์กันไปเมาส์กันมาแหมแต่ก็วิ่งด้วยกันทุกวันนะคุณผู้ชมนะ
เมาส์พี่แอนไปแล้วเมาส์เพิ่งต่อสักหน่อยละกันนะ
พี่บอยกับอาเล็กไงตอนนี้แหมสองคนนี้เป็นนุ่มคลั่งรักไม่ไหวนะคะ
ในฐานะเพื่อนร่วมแก๊งเห็นแล้วอาการเป็นยังไงบ้างเพื่อนเราน่ะเป็นไง
บอกว่าตอนนี้นะครับคนพวกนั้นเนี่ยเขาเรียกอย่างนี้นะ
คนพวกนั้นเนี่ยหน้าหมั่นเขี้ยวเกินไปเกินไปมากแล้ว
จนรู้สึกว่าอยากจะบล็อกไอจีซะเลยล่ะค่ะ
คือคนพวกนั้น อาจจะแบบเกินเรื่องเกินราวครับ
จริงผมบล็อกไปแล้วนะครับ ก็แบบ ไม่คือไม่คือไม่มองเลย

เพื่อนคลั่งรักหน่อยก็ทนเห็นไม่ได้จะบล็อกไอจีเพื่อนใจร้ายไปนะ
ส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้คลั่งรักเท่าพี่เพื่อนเขาหรอกค่ะ
แต่ก็รักกันมานานแล้วก็รักกันดีอยู่
ล่าสุดวันเกิดหวานใจสาวโฟมนะฮะเจมส์เนี่ย
เล่าให้ฟังว่าก็มีดินเนอร์แล้วก็ให้ของขวัญกันเล็กน้อยค่ะ
แต่ขออุบนะไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไร
แต่ว่าของที่ซื้อให้เนี่ยถูกใจน้องโฟมแน่นอนค่ะ โอ้นะคะ
คุณผู้ชมงานเดียวกันค่ะมาต่ออีกที่หนึ่งหล่อนะคะ
คุณต่อธนภพเมื่อวานหล่อมาก
เจอน้องต่อนะคะต้องถามถึงเรื่องที่อิงฟ้าเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาปลื้ม

ใช่อิงฟ้าวราหะเนี่ยคุณผู้ชม

อิงฟ้าเนี่ยเขาเขินหนักเสียอาการไม่เบาที่ได้ถ่ายรูปคู่กันเนี่ยค่ะ

ด้านหนุ่มต่อยอมรับนะคะว่าติดตามผลงานน้องอิงฟ้ามาเหมือนกันค่ะ
คลิปเต้นต่างที่เห็นอยู่เนี่ยรู้สึกดีมากนะคะที่หลายคนในวงการมาปลื้มเขาด้วยค่ะ

ปลื้มเหมือนกันครับหมายถึงว่าหมายถึงว่าเพราะว่า ตั้งแต่ช่างแต่งหน้าช่างทำผมผมอะก็คือเป็นแฟนคลับ
มันจะไม่ใช่ความรู้สึกเหมือนเวลาเรามีแฟนคลับ แต่มันจะเป็นความรู้สึกดีแบบว่าแบบเฮ้ยเราอยู่แบบในในอาชีพใกล้ๆกัน แต่แบบเขาเสพงานเราอะไรเงี้ยเคย

ตื้อดื้อดื้อดื้อ เราเต้นเป็นไหมต่อเราเต้นเป็นเปล่า

นึกว่าจะเต้นโชว์ เออ นึกว่าจะตรงนี้
มันดูยากนะ มันดูง่ายแต่มันผมว่ามันดูไม่ง่าย มัน ไม่ มันมันดู adapt. ไม่เราสักหน่อยเหรอ เออมือมือเรามาแล้วไง แต่ เราได้แล้วนะมือลงมา
มาจากท่าที่แบบมีความ swag อะ ท่าที่มีความ swag นะคะ ชอบลีลาการคะยั้นคะยอของนักข่าวมากนะคะ

หน้านะขอให้ต่อเจอกับอิงฟ้าสักแมทแล้วขอสอนท่าเต้นกันด้วยนะ รอชมนะคะเดี๋ยวนี้ซุปตาเขาก็ปลื้มกันเองน่ารักดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ